คุณวิโรธเท่าที่ผมฟังเนี่ยนะสวที่ยังรู้สึกว่า
เดี๋ยวขอฟังก่อนขอดูก่อนในรายละเอียดเนี่ย
เขาพร้อมที่จะโหวตตามเสียงข้างมากของสภาผู้แทนนะครับ

คือเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ตอนก้าวไกลที่หาเสียงไว้เป็นนโยบายจะแก้ไขเนี่ย

แล้วแล้วจะคุยกับเขาว่ายังไงให้เขาสบายใจแล้วก็เบาใจ

ในการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสองไม่ใช่ว่าก้าวไกลซุกซุกซ่อน
แล้วอยู่ดีพอได้รับการเลือกตั้งก็
ก็มาโพร่งว่าเรามีนโยบายในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
เราต้องถือว่าในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย
เราถูกตั้งคำถามเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แบบลึกมากแล้วเราก็อธิบายโดยใช้วุฒิภาวะ
แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงเจตนารมณ์ที่ดีของเรา
เข้าใจว่าประชาชนก็คลายความกังวลนะครับ

เราไม่ได้ทำแบบลับๆล่อๆหรือซุกๆซ่อนๆนะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ดีปรากฏว่าตอนจัดตั้งรัฐบาล
เราต้องถึงขั้นเสียสัจจะลบนโยบายนี้ทิ้ง
ผมคิดว่าเราก็ไม่ซื่อสัตว์กับประชาชนถูกไหม
แต่เราจะเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไร
ที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเรียกลดคือคลาย
แล้วก็เรียกว่าคลายความกังวลต่างลง
แล้วก็เข้าใจถึงเจตนารมณ์ที่ดีตรงกันเนี่ย

หลักการของการแก้ของก้าวไกลเนี่ยคือ
นี้ก่อนดีกว่าธงสำคัญของเราดีกว่านะเดี๋ยวถ้า
ถ้าเราคุยในรายละเอียดมันต้องคุยในเรื่องนี้โดยโดยตรงนะ
แต่ทงสำคัญของเราก็คือเราต้องการทำลงรักษาความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างประชาชนและสถาบันและสถาบันพระมหาศัตริย์
อันนี้คือธงที่เราปักเอาไว้เลยนะ
ดังนั้นเนี่ยในรายละเอียดเราก็จะยกตัวอย่างเช่น

ไม่ใช่ว่าใครไปฟ้องมั่วฟ้องพลวันตามอคติ
และใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในการกันแกล้งกันได้
ซึ่งคนที่พูดเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อย
ไม่ใช่แค่ก้าวไกลพักเดียวนะครับ
อะ คุณอนันต์ปัญญารชุนก็เคยพูดไว้ตั้งแต่ปี

หรือรายงานของคอปที่อาจารย์คณิตนครนำเสนอ
ก็ได้นำเสนอเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองถูกไหม
คุณสศิวรักษ์ก็เคยพูดถึงถูกไหมครับ
แล้วที่สำคัญคือพลตำรวจเอกเสรีเตมีเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

คุณคิดว่าคนเหล่านี้ไม่จงรักภักดีเหรอ?
ไม่หรอกดังนั้นผมแต่ผมคิดว่าเราต้องใช้กลไกต้องใช้เวลาถูกไหมครับ

ให้รับรู้ถึงเจตนาที่ดีของพวกเรา
เราเห็นตรงกันแล้วเราเคลื่อนไปข้างหน้าร่วมกัน

แต่จะให้เราโยนทิ้ง
ทั้งที่เราได้เพียรพยายามอธิบายกับประชาชน

เราก็เสียสัจจะตรงนั้นไม่ได้เช่นกันถูกไหมแต่เราจะทำอย่างประณีตที่สุด เพราะฉะนั้น
ถ้าก้าวไกลจะถึงขั้นแบบเอ้าไม่เอาก็ได้อย่างวันนี้คุณหมอชลน่านบอกว่า เอ็ม โอ ยู ที่ออกมาหลวมๆวันนี้ก่อนจะแถลงอย่างชัดเจนยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ยยังไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะเพราะว่ายังคุยกันไม่ชัดในรายละเอียด แต่ก้าวไกลเนี่ยจะไม่มีทางเลยคุณวิโรจน์ยืนยันว่า
ที่จะแบบจะไม่เสนอจะไม่บอกกับสวเลยว่า

ก็ต้องตรงไปตรงมาอย่างนั้นก็เท่ากับเราหลอกสวถูกไหม

เพียงแต่ว่าเราบอกด้วยความเจตนาที่ดี
บอกด้วยความสุภาพและอธิบายจริง
แล้วก็โอเคในกระบวนการการแก้ไข

แต่ต้องมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้

เวลาที่จะแก้กฎหมายที่มีความสำคัญแบบ

จนทุกคนเบาใจและเห็นธงสำคัญร่วมกัน
แล้วผมว่ามันจะเคลื่อนไปได้ ร่วมกันนะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม